ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เอาปืนมายิงคืนเขาดาวเป็นอย่างไร

ลักษณะของการยิงคือต้องยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้

แต่ปืนมันดังระเบิด

ลำกล้องทะลุศีรษะของเด็กเสียชีวิตเลย

แต่ลำกล้องมันดันระเบิดถอยหลังมาโดนหัวตัวเองเสียชีวิต
คนที่เสียใจก็แน่นอนพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจ ภูทรศรีบุญเรืองแล้วก็กู้ภัย
กู้ภัยมังกรศรีบุญเรืองจังหวัดน้องบัวลำพูก็ไปตรวจสอบ

เด็กชายรัฐศาสตร์นิติธรรมอายุสิบสี่ปีนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน
แล้วสิ่งที่หลายคนสงสัยว่าเอ้าทำไมไอ้ลำกล้องของปืนแก๊ปเป็นปืนไทยประดิษฐ์ยาวห้าสิบเมตรเนี่ย
มันปักเข้าไปในกระโหลกศีรษะติดคาอยู่ได้ยังไง
แล้วที่มือขวาของน้องก็มีด้ามปืนอยู่
แล้วก็มีคราบขม่าวดินปืนทั้งฝ่ามือก็คือน้องเป็นคนยิงเองนั่นแหละ
แต่ลักษณะของการเสียชีวิตมัน

เพื่อนบอกว่าก็น้องที่เสียชีวิตเนี่ยเอาปืนออกมายิงฉลองปีใหม่
แต่เหตุใดก็ไม่ทราบ
ลำกล้องมันหลุดออกมาแล้วไปเสียบศีรษะเพื่อนจนตายได้ยังไง
อันนี้เด็กเขาก็ไม่ทราบเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของปืนเท่าไหร่นะครับ
ทีนี้แม่ของน้องที่เสียชีวิตคือคุณพัสราอายุสามสิบสี่ปีบอกว่า
คือลูกอยู่กับยายตัวแม่กับพ่อไปทำงานที่อื่น
จะกลับมาเจอลูกวันเดียว
กลับมาแค่วันเดียวคือวันสิ้นปีแล้วมาเจอกับเรื่องเศร้ารับปีใหม่คือ
ลูกเสียชีวิตก็ไม่เชื่อเลยว่าลูกจะมาเสียชีวิตในวันสิ้นปีแบบนี้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสันนิษฐานแบบนี้ว่า
ไอ้ปืนแก๊ปที่น้องออกมายิงเนี่ยมันระเบิดครับ
มันหลุดจากโครงปืนแล้วไอ้ตัวลำกล้องมันกระเด็นถอยหลังจากแรงอัดของดินปืน
จังหวะที่น้องยกปืนยิงขึ้นฟ้าเนี่ยพอมันกระเด็นถอยหลังมา
ก็เลยหลุดมาแรงอัดของดินปืนทำให้ไอ้ลำกล้องนั้นมันพุ่งลงไปเจาะศีรษะของน้อง
เสียชีวิตเลยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ตำรวจก็นำร่างไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น
เพื่อให้ญาตินั้นคลายความข้องใจเพราะญาติเองก็บอกว่า
หรือจะมีคนทำให้น้องเสียชีวิตหรือเปล่า

ลำกล้องมันมาปักศีรษะได้อย่างไรเพราะน้องเป็นคนยิงอะไรแบบนี้
เพื่อให้ญาตินั้นคลายความสงสัยเรื่องของสาเหตุการตายนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขานั่งดื่มสุรากันอยู่
ปืนยิงใส่วงสุรานั้นอยู่ที่สนามฟุตบอล

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดกระทุ่มราย
หมู่หนึ่งตำบลบ้านรีอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
คือที่นี่เขามีการจัดงานปีใหม่ประจำหมู่บ้านแหละ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเมื่อคืนเขาดาวน
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

จะมีกองเลือดตกอยู่ที่ย่า ค่ะ

ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองก็พบว่า

เนี่ยเขาก็ไปร่วมงานที่สนามฟุตบอลนะฮะ
มีการร้องเพลงการตั้งวงดื่มเหล้าดื่มสุรากันไป
เที่ยงคืนก็เขาดาวน์เสร็จเลิกงาน

แต่ยังคงมีกลุ่มวัยรุ่นนั่งดื่มสุราต่ออารมณ์ยังค้างอยู่
นั้นมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งทะเลาะกันเสียงดัง
ตำรวจไปคุมตัวได้พร้อมกับปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็ปลอกกระสุนถามว่ายิงทำไม
เขาสารภาพเขามีปัญหากับคนในวงเล่านั้นแหละ
แล้วจริงแล้วเนี่ยกำลังจะกลับบ้านแต่เห็นว่ามีวัยรุ่นตามมา
ก็เลยหยิบปืนออกมายิงเพื่อเป็นการป้องกันตัว

แต่ว่าหนึ่งในคนเจ็บคือนายทศพรอายุยี่สิบห้าปีเขาโดนยิงที่แขน
เขาบอกว่าคนก่อเหตุไปนั่งดื่มสุราที่อื่นมา
แล้วมาขอร่วมวงกับพวกเขา
แต่คนก่อเหตุชอบเอาปืนออกมายิงเวลาเมา
ทำแบบนี้ประจำไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนเกิดเหตุมีคนในวงเล่าห้ามแล้วว่า
อย่าเอาปืนมาอย่ายิงปืนนะ
ห้ามไปห้ามมาทะเลาะกันครับ

ห้ามปามไปมาแต่คนก่อเหตุไม่สนใจ

แค่มาขอกินเหล้าแล้วเขาห้ามไม่ให้ยิงปืนนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยเร่งรวบรวมหลักฐานพร้อม
มีการสอบสวนผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะครับ